ส่วนอีกหนึ่งผู้ประกอบการร้านสถานบันเทิงเนี่ยนะคะ

ปรับเปลี่ยนมาขายทุเรียนแบบออนไลน์
ปรากฏว่าขายดิบขายดีจริงคุณผู้ชม

ค่ะ ครับเอฟครับโอ้ยใครครับ
ใคร อ้าว ขอบคุณครับอ่ารบกวนแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งให้ผมทีนะครับ พี่คิวมาแล้วเอ้ย ไอคิวมาแล้วจะไม่ทัน โอ้โห ดูสิ เลิกเลย เลิกเอฟเสื้

โอ้นี่คุณผู้ชมดูลีลาพ่อค้าสองท่านนี้เด็ด
จริงทั้งลีลาการขายและลีลาของเสื้อผ้าที่ใส่แม่มันยั่วกันเหลือเกิน
บอกว่าสถานการณ์โควิดก็ให้บริการไม่ได้นะเปิดร้านไม่ได้ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนหน่อยละกัน
ทำอะไรดีพี่เขาเลยปิ้งไอเดียว่านี่ไงของดีจังหวัดจันทบุรีก็คือทุเรียนหมอนทองและพวงมณี
ครั้งหนึ่งที่ไลฟ์เนี่ยขายได้มากกว่าร้อยลูก ขายราคาประหยัดด้วยนะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
พี่เขาบอกโอ้โหได้รับการตอบรับดีแบบนี้นะคะพี่เขาก็ใจชื้นขึ้นมาแหละนะ
อย่างน้อยตัวพี่อภิษักเองก็มีงานลูกน้องภายในร้านก็ไม่ต้องตกงานแล้วก็ยังมีรายได้ด้วย
ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนี่แหละเป็นตัวอย่างนะของผู้ประกอบการที่ต้องสู้ในยุคโควิดแบบนี้
ไม่ว่ายังไงก็ต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ